เขาบอกมีโคมอะไฟยังลุกอยู่เลยลงมาเป็นลูกเลยอะ แล้วข้างหลังมันเป็นไม้หมดเลยค่ะท่าน
คือของเหลือก็เป็นน้ำหมดแล้ว ใช้ไม่ได้หมดแล้ว
เมื่อคืนสังหรณ์ใจแล้วค่ะเห็นเต็มเลยยังว่าเอ๊ะไฟน่าจะไหม้ไม่คิดว่าจะเป็นห้องตัวเอง

สุดท้ายว่าเมืองนี้จะเป็นที่สุดท้าย

เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นที่สุดท้าย

เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นที่สุดท้าย

เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นที่สุดท้าย
เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นที่สุดท้าย
เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นที่สุดท้าย
เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นที่สุดท้าย
เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นที่สุดท้าย
เพลิงได้สงบ
แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ควบคุมไว้ได้
เกิดเหตุก็มาทันที
ลิงของเทศบาลนครเนี่ยสิบคันออกมาทันทีนะครับแล้วก็มีเทศบาล
รอบๆเนี่ยมาช่วยกัน ไม่
ไปเก้าคูหาวัดที่เห็นอยู่เนี่ย
เป็นเจ้าที่ดับเพลิงหรือว่าเป็นในเรื่องของ
ถ่านที่กำลังดับควันอยู่
แล้วก็มีมีลูกบ้างเล็กน้อย
แต่แต่ไม่ใช่เพลิงกองใหญ่ละควบคุมได้
แล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปในอาคาร
หมดแล้วไม่มี ไม่มีบุค
คนที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ พื้นที่ตรงนี้เราจะ
ทำยังไงต่อครับกัน ก็ต้องต้องต้องเคลียร์พื้นที่ต้องหาหลักฐานแล้วก็เจ้าที่เขาควบคุมพื้นที่ไว้แล้ว เบื้องต้นต้นเพลิงเกิดเกิดจากตรงไหนแล้วก็ สาเหตุ เดี๋ยวรอให้เจ้าที่เขาสอบสวนตามขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ยังยังไม่สามาร

เหตุ ครับครับ นอกจากนี้เราจะดูแลเยียวยา
อะไรยังไงยัง ตามกฎหมายทุกอย่างเต็มที่เลยครับ เราจะเน้นย้ำอะไร

เราห้ามเลยนะครับในเขตเมืองเนี่ยเราห้าม
อยู่แล้ว ในเรื่องของยี่เป็งไม่ว่าจะใช่
สาเหตุของการเกิดเพลิงครั้งนี้หรือไม่
ก็ตามเนี่ยเราห้ามอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อ
คืนเนี่ยก็เดินดูก็เห็นเจ้าหน้าที่ที่

ความเรียบร้อยเนี่ยเห็นก็เห็นก็ยึดเห็นก็ยึด
อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการเป็นผู้ฝาก

ไม่ไม่ไม่ว่าเหตุครั้งนี้จะใช่ จากคนหรือไม่
ก็เราไม่จุดดีที่สุดนะ